ล่าสุดฮะมีคนกลุ่มหนึ่งเขากำลังนั่งกินสังสรรค์กันอยู่เลยฮะ แล้วปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งเนี่ยแฉลบมา โดนมอเตอร์ไซค์ ชนโต๊ะชนเก้าอี้ซึ่ง ใกล้กับจุดที่มีคนนั่งอยู่ด้วยนะ รอดไหม เชิญชมครับ อา อืม อือฮึเฮ้ย ว้าย อา

คือเนี่ยฮะก็เลยต้องเช็คกัน ใหญ่เลยครับ เพราะว่าเนี่ย เสียวสันหลังแวบเลยอะ โอ้ อุ๊ย
นั่งคุยนั่งกินกันอยู่ดีมีรถคันหนึ่งฉลบมาครับ
ชนมอเตอร์ไซค์ล้มสองคัน และชนเอาทั้งโต๊ะและเก้าอี้ล้มระเนระนาดแบบนี้นะครับ
แล้วคนขับรถที่เฉียวชนไปเลยนะฮะ
จะเห็นว่ามีคนมาหยิบเก้าอี้คือเอาติดมือไปด้วยเผื่อว่ามันเกิดเหตุไม่ดี
หรือว่ามีเรื่องร้ายเกิดขึ้นเอาติดตัวไว้ก่อนให้อุ่นใจ
แต่ตามไม่ทันแล้วครับเหมือนกับว่าคนขับรถคันนั้นไปเลยนะฮะ
คลิปนี้เนี่ยเพจดังเอามาแชร์แล้วคุณดูวันเวลาสถานที่นะครับ
วันที่เก้าเดือนกุมภาพันธ์เกือบเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว
ทุ่มสี่สิบสองนาทีครับ
กำลังจิบเพลินๆพี่ยมมายืนรอเลย
พี่ยมนี่น่าจะเป็นพี่ยมบาลหรือเปล่า เหมือนกับมีการแบบแซวอะนะฮะโชคดีไงว่าเหตุ อ๋อนั่นสิ
ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายแต่มันน่ากลัวและหวาดเสียวมากนะครับ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะกระบะคันดังกล่าวเนี่ยขับมาเร็ว
ไม่รู้รีบไปไหนนะครับคนที่เขาเห็นคลิปนี้แล้วก็มาคอมเมนต์แสดงความเห็นกันเยอะมาก
คุณผู้ชมคุณ ขวัญ เอ๊ะเขารีบไปไหนนะ แวะดีๆก็ได้ถ้าเกิดอยากจะชิลอยากจะชิม อืมนั่นสิ
อันนี้บางคน แซวไงแต่บางคน บอกว่าเฮ้ยเขา เตือนแล้วนะว่าเมาแล้วอย่าขับ ค่ะ เออโอ้ย
ไม่รู้ว่าเมาแล้วขับหรือเปล่าหรือว่าไม่ชินทางหรือเปล่าหรือว่าวูบหรือเปล่า
หรือมีเหตุผลอะไรอ้าวก็เดี๋ยวคงต้องว่ากันไปแล้วครับ
ถ้าเกิดว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นก็ต้องแจ้งตำรวจแล้วก็เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไป

เขาจะเลยไปเลยเหรอคะเขาจะไม่หยุดเลยเหรอคะ
ไม่หยุดมาดูแลรับผิดชอบถามถ่ายเลย
เพราะลุงลองคิดนะถ้าเป็นเหตุผลว่าวูบหรือว่าเป็นเหตุผลว่าหลับใน
รถมันน่าจะต้องจอดไหม เออนะคะ อืม